ไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ที่ได้เป็นผู้เสนอชื่อผู้ซึ่งสมควรจะได้รับการ
แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา

ท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติหลายท่านนะครับ
ทั้งทางส่วนของสมาชิกวุฒิสภา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ได้กรุณาแสดงความคิดเห็น
ในวาระที่เราจะให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายยกรัฐมนตรี
ตามที่เสนอในที่ประชุมแห่งนี้
ในนามพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมที่จะจัดตั้งรัฐบาลทั้ง สิบเอ็ด พรรค
ต้องกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกรัฐสภาที่เคารพทุกท่านนะครับ
ที่ได้ให้ความเห็นได้มี ข้อห่วงใย

แม้ในสิ่งที่เรากำลังพิจารณากันอยู่นะครับเป็นเรื่องของการให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งตัวรัฐมนูลมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าก็ดีนะครับ
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ดี
ก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับตัวบุคคล
ในเรื่องของคุณสมบัติ ลักษณะต้องห้าม
แต่ก็เป็นความสวยงามของสภาแห่งนี้นะครับ

รัฐสภาทุกท่านในฐานะที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
ก็ย่อมจะมีสิทธิ์ทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชน
ในการที่จะสอบถาม ในการที่จะแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับ
ก่อนที่ทุกท่านจะตัดสินใจ เลือกบุคคลที่จะมาเป็นผู้นำของประเทศ
มาเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคน ของคนไทยทุกคน
ท่านประธานครับผมมีประเด็นที่จะกราบเรียนอยู่ สามประเด็น
ในฐานะที่เป็น พรรคการเมืองที่เสนอชื่อจะขอใช้สิทธิ์ตรงนี้
ได้กราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ประเด็นที่หนึ่งครับ เป็นข้อสงสัย เป็นข้อซักถามเกี่ยวกับ
เรื่องของคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม ของผู้ที่ ถูกเสนอชื่อ
หรือเป็นผู้ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายยกรัฐมนตรีที่ชื่อว่า
นายเศรษฐาทวีสิน ในเรื่องที่ หลายท่านให้ความสนใจ
เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
เรื่องของมาตรฐานจริยธรรมนะครับ ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม
ที่ทุกท่านเห็นว่ามันน่าจะเกี่ยวยง เกี่ยวข้องไปในเรื่องของพฤติการ
พฤติกรรมของการประกอบอาชีพในขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นภาคเอกชน
ในบริษัทมหาชนนะครับที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับเรื่องของ
อสังหาริมทรัพย์ได้ยกกรณีตัวอย่างขึ้นมาหลายกรณี
และที่สำคัญครับเป็นประเด็นที่ถกเถียงเป็นประเด็นที่เผยแพร่ในสังคมอย่างแพร่หลาย
สังคม โดยรวมก็มีความรับรู้มีความสนใจก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย
มีการให้เหตุให้ผลกันในวิถีของเชิงสังคมมาเยอะแยะนะครับ
วันนี้ผมเองต้องขออนุญาตท่านประธานนะครับในประเด็นนี้เนี่ย จะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ใน ฐานะของพรรคเพื่อไทย เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด ครับ
ในการตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม ที่เราเห็นว่ามีเรื่องสำคัญเป็นเรื่องประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับ
ที่จะเสนอชื่อบุคคลนั้นให้มาเป็นผู้นำของประเทศ เรื่องนี้เราให้ความสำคัญครับ
ทางฝ่ายกฎหมายของเรา บุคคลที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับ
ได้เข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม
ทุกท่านนะครับว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ละเลยในเรื่องนี้เพราะถือเป็นเรื่องความรับผิดชอบที่ยิ่ง
ข้อกล่าวหาหรือข้อสงสัยหลายๆเรื่องนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องประเด็นข้อกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงภาษี

ดำเนินการในสิ่งที่ไม่ชอบเช่นมีเรื่องของสภาอะไรต่างๆ
ทั้งก่อนหน้าและขณะที่มีการนำเรื่องนี้มาพูดคุยในสังคม
ต้องขอบคุณนะครับคนที่เขานำเรื่องนี้มาเปิดเผย
คุณเศรษฐาทวีสินได้ประโยชน์ และพรรคเพื่อไทยได้ประโยชน์
และที่สำคัญเรื่องนี้เข้าสู่สภา
ผมขอยืนยันกับท่านประธานด้วยความเคารพครับ
เราได้ตรวจสอบในข้อกฎหมายทุกอย่างนะครับ
ล่วงเปลยไปถึงเรื่องของจริยธรรมเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
เราไม่ได้นิ่งนอนใจนำเรื่องนี้มาตรวจสอบ
ยืนยันกับท่านประธานครับไม่มี เรื่องใดๆที่เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ ไม่มีข้อเท็จจริงที่บ่งชี้ว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมาย

รายละเอียดผมอาจจะมีเวลาไม่มากครับ
แต่ว่าเราสามารถจะชี้แจงพูดคุยกันได้เยอะมากในมิติของสื่อสังคมทั่วไป
ท่านประธานครับยืนยันกับท่านประธานครับ
ไม่มีข้อเท็จจริงใดหรือหลักฐานใดที่บ่งชี้ว่า
มีแต่ข้อกล่าวหาที่โน้มเอียงเอาหลักฐานในการประกอบ ธุรกิจมาเป็นตัวกล่าวอ้าง
ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดเช่น
นั้นก็ยังถือว่าคุณเศรษฐาทวีสินหรือนายเศรษฐาทวีสิน
เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ในประเด็นที่หนึ่งขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานนะครับ

ประเด็นที่สองครับเป็นที่พูดคุยกันเยอะในสภาแห่งนี้
สมาชิกหลายท่าน นะครับอาจจะแสดงความเห็นในฐานะพรรคการเมืองด้วย
ได้แสดงเหตุผลว่า ไม่สามารถให้ความเห็นชอบ บุคคล
ซึ่งได้ถูกเสนอชื่อคือนายเศรษฐาทวีสิน
มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้
ด้วยเหตุผลที่ไม่ใช่เรื่องของคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม
เป็นเรื่องของจุดยืนทางการเมือง เป็นพฤติการพฤติกรรมในการจัดตั้งรัฐบาล
ผมขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานในประเด็นนี้นะครับ
เพราะมีหลายท่านเองก็ให้ความสนใจ
พรรคเพื่อไทยเองนะครับเคารพในเสียงของพี่น้องประชาชนทุกเสียงครับ
ผมขีดเส้นใต้ว่าทุกเสียง
ประเทศเราประเทศไทย
ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

ในพฤติการพฤติกรรมในอุดมการณ์ในการแสดงออก
ในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ว่ากลุ่มนั้นเป็นเสรีนิยมกลุ่มนี้เป็นอนุรักษ์นิยม
แต่ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสรีนิยมเป็นอนุรักษ์นิยม
ล้วนแต่เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ขีดเส้นใต้นะครับ มุ่งเน้นด้วย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองได้ยึดมั่นยึดถือ
ก็คือระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
สำคัญที่สุดคือระบบรัฐสภาครับ
สสที่ถูกเลือกมาในสภาแห่งนี้นะครับ
ในขณะนี้นี่ สี่ร้อย

ล้วนมาจากการเลือกของพี่น้องประชาชน
ที่ทุกคนก็ถือว่าเป็นปวงชนชาวไทย
มีอำนาจอธิปไตยตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
เขาเหล่านั้นเป็นผู้ให้สิทธิ์ให้เสียงกับ
ตัวแทนเขาเข้ามาในระบบตัวแทน
เขาเป็นประชาชนในระบอบประชาธิปไตยครับ

พฤติการพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ย
เรามีเรื่องของการแบ่งแยก
ความเห็นการแตกต่างความคิด
แม้จะเป็นประชาธิปไตย
ใน ระบอบการปกครองที่มีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แต่ความคิดความเห็นของคนในชาตินี้
ในบ้านหนึ่งนี้เนี่ย
ในสองทศวรรษที่ผ่านมามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
กลุ่มที่อ้างเป็นเสรีประชาธิปไตยก็มีแนวคิดวิธีการ

กลุ่มที่อ้างเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ก็มีแนวคิดวิธีการอีกอย่างหนึ่ง
สองแนวนี้ใน สองทศวรรษที่ผ่านมาท่านประธานครับ

มีการต่อสู้เชิงอุดมการณ์ทางการเมืองมาตลอด

พรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทย
มีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาอย่างเจ็บปวด

คือพี่น้องประชาชนคนไทย
ถามว่าเราขัดแย้งกันเราสู้กันเราได้อะไรขึ้นมา
นี่คือจุดยืนและอุดมการณ์ของพรรคเพื่อไทยครับ
เราเห็นความ ย่อยยับ

เห็นโอกาสของพี่น้องประชาชนที่เสียหายไป
เพราะเพียงแต่มีความคิดต่างกันและมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
แต่แยกกันเดินบนพื้นฐานความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน

ถ้ามีความเชื่ออย่างนี้ ฝ่ายที่บอกว่าต้องการปกป้องรักษาเอกราชประเทศชาติบ้านเมืองสถาบันหลักของชาติเขาก็ต้องปกป้อง

ถ้าคุณมีพฤติการพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงไปที่จะเป็นอันตราย ต่อสถาบันหลักของชาติก็ย่อมมีการต่อสู้
ย่อมมีการทำลายล้าง

แล้วเราจะปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นต่อไปเหรอท่านประธานครับ
นี่คือจุดยืนของพรรคเพื่อไทย

เรายินดีและส่งเสริมในสิ่งที่เป็นอำนาจประชาชน

ฉบับนี้เนี่ยผมบอกกับท่านประธานเลยก็ได้ว่า พรรคเพื่อ
ไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล

เราเป็นพักดับสองเราสามารถที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลได้
ถ้ากลไกการเมืองและรัฐธรรมนูญมันเป็นปกติ
แต่ด้วยสภาพบังคับของรัฐธรรมนูลอย่างนี้นะครับ

เราคิดผิดว่ายิ่งเราจับมือกันยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ไทยรักไทยพลังประชาชน เราเอาหัวชนฝามาเราเจ็บครับ
เราเกิดก่อนเรามีประสบการณ์ครับ
แล้วเราจะเอาหัวไปชนฝาทำให้ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเสียหายไป

สิ่งที่ดีที่สุดเราหันหน้ามา
ฐานอำนาจดุลอำนาจที่มีอยู่ในประเทศนี้
ดีที่สุดคือจับมาดุลอำนาจ
มามีประนีประนอมอำนาจและให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองให้สูงสุด
ผมว่านั่นน่าจะเป็นแนวคิดที่ดีที่สุดในโอกาสนี้ในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้
เราต้องปกป้องคุ้มครองสถาบันหลักของชาติของชาติ
ชาติศาสตร์กษัตริย์ท่านประธานครับ
ทุกคนพูดเหมือนกันครับแต่วิธีการทำไม่เหมือนกัน
โดยเฉพาะวิธีการที่มีความคลางแคลงสงสัยเนี่ย ในชาตินี้เนี่ยมันทำให้เกิดความขัดแย้ง
เพื่อไทยอาสาเข้ามาสลายความขัดแย้งตรงนี้จัดตั้งรัฐบาลในนามของทุกฝ่าย
ที่สามารถร่วมมือกันได้ ขณะนี้เราได้ สิบเอ็ด พรรคครับ
และมั่นใจ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พรรคก็จะตามมา
เพื่อสร้างความเข้มแข็งความแข็งแรงของเป็นรัฐบาล
ที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
ท่านประธานครับนี่คือจุดยืนของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล
เราเชื่อมั่นครับว่าแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลเราต้องการแก้วิกฤตของประเทศ
ถ้าไม่ทำอะไรเลยจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เกิดวิกฤตความขัดแย้ง
ท่านอาจจะมีสมมติฐานว่าการตั้งรัฐบาลอย่างนี้ จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง
ซึ่งสมมุติฐานนั้นมันตรงข้ามกับสมมุติฐานของพรรคเพื่อไทย
และพรรค ที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาล สิบเอ็ด พรรค
ถ้าจะสลายความขัดแย้งได้ต้องใช้กลไกนี้ เท่านั้น
ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานนี่คือเหตุผลข้อที่สอง
เรื่องที่สามครับข้อห่วงใยเรื่องของนโยบาย

หลายท่านมีความห่วงใยเรื่องนโยบายโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ด้วยข้อได้จริงครับขณะนี้เป็นเพียงนโยบายที่เราใช้
ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
นโยบายของรัฐบาลจะเกิดการร่วมมือกันจัดทำเป็นนโยบายรัฐบาลแถลงต่อรัฐสภา
ตรงนั้นท่านสามารถวิภาควิจารณ์ได้อย่างเต็มที่เพราะจะต้องถูกนำไปใช้
แต่ก็เป็นข้อดีครับที่ท่านได้สะท้อนมาในขณะนี้เนี่ย
มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่นำสู่การไปเขียนนโยบายรัฐบาลในสิ่งที่ท่านมีข้อกังวล

ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
หลายท่านอาจจะมีความคลางแคลงสงสัยเข้าใจผิด
เราปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญปฏิบัติตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทุกเรื่องครับ

ที่ทำให้บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้
ผมเข้าใจครับว่าฝ่ายที่เขาเขียนรัฐมนุนมาอย่างนี้เนี่ย
เขาต้องการที่จะปกป้องคุ้มครองในสิ่งที่เขาเห็นว่ามีความสำคัญ
แต่ถึงระยะหนึ่งครับรัฐธรรมนูญที่ใช้ในการปกป้องคุ้มครองในช่วงเวลาหนึ่ง

เพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ

ผมกลับเรียนด้วยความเคารพบนพื้นฐานที่เราจะไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งครับ

เราแก้รัฐธรรมนูญเพื่อไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

แก้รัฐนูลเพื่อไปจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
ซึ่งการที่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ย
ต้องผ่านกระบวนการทำประชามติครับ
เพราะฉะนั้นเราเลยไปประกาศว่า
ถ้าเราเป็นรัฐบาลสองเรื่องที่เราจะทำควบคู่พร้อมกันไป
เร่งด่วนคือด้านเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาปากท้อง
แต่เรื่องที่จำเป็นต้องทำควบคู่กันไป

เพื่อถามพี่น้องประชาชนว่า

ข้อคำถามตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ต้องไปคุยกัน ทำทำโดยใคร
ก็จะทำเป็นคำถามในประชามติถ้าได้รับ
มติจากพี่น้องประชาชนก็เข้าสู่กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญ
เขียนรายละเอียดไปในในสิ่งที่เราต้องการแก้และไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ความตั้งใจเราครับเราจะมี สภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมา
ซึ่ง รายละเอียดเราก็ไปคุยกันอีกทีว่ามาอย่างไร จำนวนเท่าไหร่
ให้มีดุลยภาพที่ดีนะครับ มีความมั่นใจทุกฝ่ายว่าเราสามารถทำงานร่วมกันได้
ประเด็นนี้ผมเลยกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่า
บนพื้นฐานที่เราจะเริ่มต้นเป็นรัฐบาลแห่งความปรองดอง
เป็นรัฐบาลแห่งความสมัครสมานสมัคคีเห็นคนในชาติ
ทุกคนมีค่ามีคุณค่าเท่ากันไม่แบ่งฝั่งแบ่งฝ่าย
เราหันหน้าเข้ามาหากันครับ มาเริ่มต้นตรงนี้
แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนโดยเฉพาะทุกท่านเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
มีจิตปรารถนาดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนครับ
ไม่แตกต่างครับหรือไม่เป็นประเด็นอะไรที่จะมีความเห็นต่างกัน
ความเห็นต่างเป็นสีสันที่สวยงามในระบอบประชาธิปไตย โดยเฉพาะในระบบเสียงข้างมาก
ภายใต้องค์พระมหากษัตริย์ที่เป็นประมุข ต้องมีความเห็นต่างครับ
แต่เราจะแปลงความเห็นต่างตรงนั้น มาเป็นความเห็นร่วมอย่างไร
นั่นคือขึ้นกับพวกเรา เจ็ดร้อยห้าสิบ คนที่อยู่ตรงนี้
โอกาสนี้เลยครับถ้าทุกท่านได้มอบความไว้วางใจ
ให้กับนายเศรษฐาทวีสิน ผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นบุคคลซึ่งสมควรจะรับ
แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากมติของพวกเราเจ็ดร้อยห้าสิบท่านในวันนี้
ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำความเห็นต่างมาเป็นความเห็นร่วม
เพื่อหันหน้าเข้าหากันมาทำงานร่วมกัน
ท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมกราบเรียนมาทั้งหมด
ในนามของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลทั้ง สิบเอ็ด พรรค
ขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก

ทุกอย่างเราหวังว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดครับ
แต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนที่หวังมันไม่เคยเกิดขึ้น
โดยเฉพาะในมิติของสังคมไทยที่มีความแตกต่างหลากหลายมาอย่างนี้
เราต้องรับความแตกต่างหลากหลาย
และนำสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้
มาทำหน้าที่ในการบริหารจัดการ
ให้เป็นโอกาสและความหวังที่ดีของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด
ผมกราบขอบคุณผ่านท่านประธานไปยังสมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับ
ที่กรุณาจะขานชื่อให้ความเห็นชอบ
นายเศรษฐาทวีสินเป็นบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย